แต่วันนี้ออกจากตลาดแล้วไปจังหวัดตรัง

ที่นี่เขาขายซูชิแต่ไม่ใช่ซูชิธรรมดา
ผสมผสานกับความเป็นปักใต้

ลูเดี๋ยวซูชิลูกครึ่งเหรอ?
เพราะว่านี่คือซูชิข้าวยำปักใต้ค่ะคุณ
แล้วถ้าทานเข้าไปอะภาษาญี่ปุ่นอร่อยคืออะไร

แล้วถ้ารวมกันเป็นญี่ปุ่นผสมใต้

อุ้ย มันมีที่ไหนละโอ้ยฮู้
มันมีแต่โออิชิจังวู้
หรือจะเป็นรอยอิชิ

โอ้ยหมู่แรงมัวไปยัยเลยน้องใบตอง
เอาไปดูคนที่คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาดีกว่า
คือคุณสาลีสัมพันธ์รัฐนะคะ
อยู่บ้านเลขที่ สามหกสี่ทับสองหก ถนนห้วยถนนห้วยยอด
ซอยสิบหกตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
สำหรับส่วนประกอบของข้าวยำซูชิ
ข้าวยำปักใต้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยข้าวหอมญี่ปุ่น

อย่างเช่นสมุนไพรที่ใช้กับข้าวยำ
ขาตะไคร้ถั่วพลูถั่วฝักยาวดอกอัญชัน
หล่ำปรีสีม่วงแครอทใบชะพลู
ดอกดาหลามะพร้าวคั่วกุ้งแห้งป่น
และอื่นอีกมากมาย
มาครบเลย มาครบเลยนี่คุณคะ

คุณสาลีเขาจะนำสมุนไพรมาสลับสับเปลี่ยน
แล้วก็มาสับไม่ต่ำกว่าสิบสองชนิด
ที่ใส่ลงไปเพื่อให้ได้สรรพคุณเป็นยาที่หลากหลาย
เขาว่าอย่างนี้และที่สำคัญผักเกือบทุกชนิด
ที่คุณสาลีเอามาทำปลูกเองในสวนคุณ
สารพิษ ใช่ก็คือให้ลูกค้าที่ทานมั่นใจได้ว่าปลอดภัยปลอดสารแน่นอนนะคะ
ส่วนเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหน น้ำบูดู ตรงไหน
ใช่ใช่ ข้าวยำจะอร่อยก็คือน้ำบูดูนะคุณนะ
เป็นน้ำบูดูสูตรโบราณ แล้วรสชาติของเขาเนี่ย
บูดูเขาจะไม่ไม่เค็มไม่ขาวและไม่หวานมากจนเกินไป
อร่อยกลมกล่อมกำลังดีซึ่งตอบโจทย์คนรักสุขภาพมากค่ะคุณ
คุณสาลีบอกว่าซูชิข้าวยำปักใต้เนี่ยเขาขายในออนไลน์เท่านั้นนะ
ขายวันละสองรอบก็คือรอบเที่ยงกับรอบเย็นนะคะ
ก็รอบเที่ยงแล้วเย็นก็คือห้าโมงเย็นนะคุณ
คุณดูนะคะหน้าตาน่าทานมากราคากล่องเล็กสามสิบห้าบาทจะมีเจ็ดชิ้น
กล่องใหญ่นะคะมีสิบสองชิ้นราคากล่องละห้าสิบบาท

ใครสนใจติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก ที่เราขึ้นให้นะคะหรือว่าโทรสั่งล่วงหน้าไว้เลย
บอกเลยว่ามันน่าทานมันเป็นมิติใหม่ของของข้าวปั้นเหมือนกันเนาะ
ผมว่ามันออกไปทางทางเกาหลีอะ เออ เออคล้ายๆใช่
เคยกินไหมข้าวปั้นของเกาหลี

ก็คล้ายเหมือนกันนะเพราะว่าข้าวปั้นเกาหลีเขาก็จะใส่แบบเหมือนกิมจิ
หมูย่างอะไรอย่างนี้เข้าไปแต่อันนี้ก็เป็นไทยเป็นข้าวปั้นไทยดีไหม

ข้าวยำ ไอเดียดีมากเลยอะหรือเราลองเปลี่ยนเป็นอะไรดีเปลี่ยนจากปักใต้เป็นเหนือ
อ่าถ้าเป็นเหนือก็ต้องเป็นข้าวปั้นไส้อั่วไหม
กินข้าวเหนียวนะกับไส้อัวพอดีเลยโอ้โหเฮ้ยลำแต่เจ้า